ความคืบหน้านะคะสำหรับเหตุการณ์ที่มีกลุ่มวัยรุ่น สิบแปด คนไปทำร้ายร่างกายกลุ่มวัยรุ่น ห้า คน
ซึ่งอยู่ในบ้านพักหนึ่งในนั้นเสียชีวิตด้วยการถูกไขควงนะคะแทงเข้าที่กระโหลกศีรษะ
ก็คือน้องปอนเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรจังหวัดเพชรชบุรี
เมื่อวานนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ค่ะไปตรวจสอบถึงกรณีนี้นะคะ
ซึ่งหนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บได้พารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปดูที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยนะคะไปดูช่วงบรรยากาศนั้นค่ะ
หนึ่งในผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะก็ได้ให้ข้อมูลพร้อมชี้จุดเกิดเหตุภายในหอพัก
ให้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เข้าใจได้ไปดู
พร้อมกับบอกว่าขณะนี้หวาดกลัวมากเพราะว่ากลุ่มคนร้ายเป็นลูกหลานของผู้มีอิทธิพล

คือตอนนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตรมอบหมายเลยนะ
บอกให้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผบตรเนี่ยลงมาติดตามคดีนี้โดยเฉพาะนะฮะ
เพื่อให้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมเกิดขึ้นกับทุกฝ่ายนะครับ
พอดูจุดเกิดเหตุแล้วเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติ
ก็ได้เดินทางต่อไปเลยนะคะที่สถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
ไปติดตามความคืบหน้าการสืบสวนสอบสวนคดีนี้
โดยมีพลตำรวจตีสุรพงษ์ชัยจันทร์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรี
พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนให้เข้าร่วมประชุม
กี่ยวกับเรื่องของคดีนี่นานกว่า สามสิบ นาที
และจากนั้นค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้เปิดเผยโดยมอบหมายให้รอง

เป็นผู้ที่ควบคุมคดีนี้
และมั่นใจนะคะสำหรับพยานหลักฐาน
รวมทั้งตอนนี้เอาผิดคือรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ยืนยันว่าสามารถเอาผิดกับทั้ง สิบแปด คนได้
และที่สำคัญตอนนี้ทั้งสิบแปดคนก็เข้ามอบตัวกับทางตำรวจด้วย
ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นสำหรับคดีนี้
ส่วนประเด็นที่ญาติผู้ตายติดใจว่ามีผู้อื่นเกี่ยวข้องกับคดีนี้อีก
ใช่สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนี้ทั้งคุณป้าแล้วก็คุณแม่ของน้องปอน
ผู้บงการที่เป็นลูกของผู้มีอิทธิพลลูกของนักการเมืองอีก
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรตินี่บอกว่าเรื่องนี้อยู่ในสำนวนแล้ว

พิสูจน์หลักฐานของเพชรชบุรีตามขั้นตอนถูกต้องและส่งพิสูจน์ทั้งหมดแล้ว
ซึ่งกำชับให้คณะทำงานทั้งหมดค่ะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
อย่ากลัวผู้มีอิทธิพลหากเข้ามาเกี่ยวข้องในคดีนี้ค่ะ
นะครับก็พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติบอกว่า

และที่บอกว่าทางด้านของแม่แล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิต

พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติบอกว่างั้นเอาหลักฐานนั้นมา
จะได้ให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ